คุณผู้ชมฮะวันนี้มีความเคลื่อนไหวทางการเมือง
เพราะว่ากลุ่มบุคคลที่ต้องการจะจัดตั้งพักใหม่เนี่ย

เริ่มที่ไปยื่นขอคำ
เขาเรียกว่ายื่นคำขอแจ้งการเตรียมการจัดตั้งพักการเมือง

นี่ต้องบอกว่าเป็นแสงสว่างของใครหลายคนเลยนะ

ครับบางพักไปรอตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นที่กรกตแล้ว
จนถึงประมาณช่วงกลางวันก็มี สามสิบหก กลุ่มที่จัดตั้งพักแล้วนะฮะ
เราไปติดตามบรรยากาศกันที่กรกตนะครับ
รายงานมาจากสำนักงานกรกตครับเชิญฮะ
สนามการเมืองเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งแล้วค่ะ
โดยวันนี้เป็นวันแรกที่กกตนะคะเปิดให้กลุ่มการเมืองที่สนใจจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่ค่ะ
เข้ายื่นคำขอเพื่อเตรียมการจัดตั้งพักการเมือง
โดยบรรยากาศในช่วงเช้าเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
ตลอดช่วงเช้ามีกลุ่มการเมืองให้ความสนใจกว่า สามสิบ กลุ่ม
บรรยากาศตลอดช่วงเช้าที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเป็นไปอย่างคึกคัก
บรรดากลุ่มการเมืองที่ต้องการจัดตั้งพักการเมืองใหม่
คำขอเตรียมการจัดตั้งพักการเมืองต่อในทะเบียนพักการเมือง
โดยกลุ่มการเมืองที่ได้คิวแรกคือกลุ่มพลังชาติไทยซึ่งเดินทางมาเข้าคิวตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
ในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาค่ะ และได้ปักหลักนอนค้างคืนที่สำนักงานกกต.จนถึงช่วงเช้า
โดยได้คิวแรกในเวลาหกนาฬิกาหกนาที
ซึ่งช่วงเช้ามีกลุ่มการเมืองยื่นคำขอถึงจำนวน สามสิบหก กลุ่ม
โดยกลุ่มการเมืองระบุเหมือนกันค่ะว่าที่ตัดสินใจจดทะเบียนจัดตั้งพักการเมืองใหม่
เพราะต้องการสร้างทางเลือกใหม่ให้กับประชาชน
และไม่ได้เป็นนอมินีของฝ่ายใดไปฟังเสียงพร้อมกันค่ะ
นะครับแล้วก็ให้ประชาชนเลยว่านี่แหละคือทางเลือกใหม่
ประสบการณ์ในการเมืองมันจำเป็นด้วยเหรอ?
ประเทศเป็นทุกวันนี้เพราะไอ้พวกที่มีประสบการณ์เยอะใช่ไหม
เพียงแต่ว่าอดีตเนี่ยผมเป็นประธานกปปสนนท์

หลายคนถามว่าได้ถามลุงกำนันไหม

ที่มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองทุกอย่าง
พลตรีทรงกฎทิพรัฐเนี่ยหัวหน้าพัก
ท่านเคยเป็นคณะทำงานปฏิรูปประเทศของคอสชนะครับ
และเป็นหัวหน้าคณะที่รับร้องเรียนร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชน
ดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งครับที่สำคัญที่ท่านมาตั้งภาคการเมือง
ด้านนายสุภาชัยสมเจริญประธานกรกตระบุภายหลัง
การตรวจความเรียบร้อยว่านะคะผลตอบรับจากกลุ่มการเมืองดีเกินคาด
ส่วนจะกระทบกับการบริหารจัดการพักการเมืองจำนวนมากในอนาคตหรือไม่นั้น
ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเพราะได้เตรียมความพร้อมไว้ทั้งหมดแล้ว
และทุกอย่างจะดำเนินการตามกฎหมายและตามคำสั่งคอสช.
สำหรับขั้นตอนหลังจากนี้นะคะที่กลุ่มการเมืองได้ยื่นคำขอต่อกกตแล้ว
กรกตจะตรวจสอบความถูกต้องและออกหนังสือรับแจ้งหรือที่เรียกกันว่าตัวค่ะ
เพื่อนำไปยื่นขออนุญาตต่อคอสช.
เปิดประชุมพักเพื่อกำหนดชื่อพัก
กำหนดชื่อย่อเครื่องหมายนโยบายของพักการเมือง
หัวหน้าพักและกรรมการบริหารพัก
เพื่อนำมายื่นต่อกรกตเพื่อจดทะเบียนจัดตั้งพักการเมืองภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
กกตระบุด้วยนะคะว่ากลุ่มการเมืองที่สนใจจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่ค่ะ
สามารถมายื่นคำขอได้ตลอดเวลา
ไม่จำเป็นต้องเป็นภายในสามสิบวันตามคำสั่งของคอสชก่อนหน้านี้
ขณะที่พักการเมืองเดิมนะคะกกตได้นัดชี้แจงในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
สิริญญานิมกุลข่าวทรัฐทีวีรายงานจากสำนักงานกกต.